มาดูเรื่องสวีทสวีทดีกว่าเบรกอารมณ์หน่อยครับทหาร เรือคนนี้ไปประจำอยู่ชายแดนภาคใต้ พบรักกับสาวในพื้นที่ คบหาดูใจกันอยู่หนึ่งปีแม่ต้องร่วมหอชายคากันแล้วล่ะทำ ยังไงดีชวนเพื่อนเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแบบนี้ฮะ เออ ค่ะ อืมค่ะ นี่ครับวิธีวิธีขอแต่งงาน สองพันยี่สิบสอง ย่าง
วันยี่สิบสาม นี่ชุดชุดหมีชุดหมีเขาเรียกเขาเรียกชุดหมีไหม
โดนไปหนึ่งทีครับโดนไปหนึ่งที คุณมีสองแหวนคุณมีสองแหวนแล้ว
โอ้ยสวีทเลยมาในชุดหมีเลย

ฉันจำได้นี่ขนาดใส่ชุดหมีมาแล้วครับ

เป็นการขอแฟนแต่งงานแบบฮาครับทีมข่าวอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมฮะ
ติดต่อไปเลยครับเจอกับว่าที่เจ้าบ่าวเป็นทหารเรือนะพี่คนนี้
เขามาประจำการอยู่ที่นราธิวาสครับมาเจอกับว่าที่เจ้าสาวสุดน่ารักชื่อว่าคุณโซเฟีย
ชอบพอกันคบหาดูใจกันผ่านมาหนึ่งปี

เขาบอกว่านะพี่จ่าเอกรณชัยเนี่ยแต่ก่อนขี้เมา

กลายมาเป็นคนเก็บหอมรอมริบเพื่อครอบครัวครับ
นี่ฮะ เออเปลี่ยนคนเปลี่ยนนิสัยได้เลย
ครับ อยากจะขอแฟนสาวแต่งงานเพื่อนๆทหาร
จัดฉากให้ด้วยชุดหมีแบบนี้ครับ
ตอนแรกคิดว่าจะเหมือนในหนังที่แฟนสาวจำไม่ได้
ปรากฏโอ้แค่เดินมาก็จำได้แล้ว
แค่ท่าเดินก็เห็นมาแต่ไกลแล้วฮะ เออ
สุดท้ายก็ขอแต่งงานคุกเข่าไปแบบนั้นแล้วก็สวมแหวน
ให้ว่าที่เจ้าสาวคุณโซเฟร่ามูนาอย่างที่ฝันกันเอาไว้ครับ
โอ้โหหวานจริงนะแล้วก็ขอโวยพรด้วยนะครับ
ให้จ่ารณชัยและน้องโซเฟียร่าครองรักกันนาน
มีลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองนาราธิวาสเลยนะครับ
เมื่อไหร่ดอมจะเซอร์ไพรส์แฟนอะ

เอาไม่ตัดภาพเข้ามาแล้วก็จับหน้าดอมหน่อย

พยักหน้าแบบนี้แล้ว ขอบคุณมากวันนี้ขอบคุณมากครับ
รอค่ะคุณผู้ชมค่ะรอค่ะ